คุณผู้ชมครับตอนนี้อย่างที่ดอมบอกนะครับ

ท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยา
ท่านไลฟ์เมื่อสามทุ่มสี่สิบที่ผ่านมานี้ ใช่
มีศูนย์กลางอยู่บริเวณอำเภอม่วงสามสิบอุบลราชธานี
แล้วกำลังเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคกลางครับ

จะส่งผลให้กรุงเทพมหานครปริมณฑล

ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลาง
ฝนตกหนักครับหนักมากครับ
สลับเบาแต่แต่มันจะตกแช่ครับคุณผู้ชม
แช่อย่างนี้อย่างน้อยสามวัน
โอ้ก็ยาวจนสุดสัปดาห์นี้
ดาห์ละนะฮะส่วนภาคใต้ภาคตะวันออก
แม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในเส้นทางเคลื่อนตัวของพายุนะครับ
ก็จะเจออิทธิพลทางอ้อมของพายุลูกนี้
จะทำให้ทะเลมีคลื่นลมแรงสูงประมาณสามเมตรครับ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งจนกว่า พายุลูกนี้ จะสลายตัว ล้วนๆ อุโมงค์นะครับจาก
สำหรับการเคลื่อนตัวของโนรูนะครับทำให้เกิดฝนตกหนัก
บางพื้นที่เกิดน้ำท่วมที่ท่วมอยู่แล้วนะ
และและมีโอกาสที่จะเกิดน้ำป่าไหลหลากได้ครับ
พรุ่งนี้ ศูนย์กลางพายุจะมาอยู่ทางตอนกลางของประเทศไทย
ก็จะทำให้มีฝนในพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
โดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางเนี่ย

มีฝนที่ตกชุกหนาแน่นอยู่

พื้นที่น้ำท่วมที่ยังท่วมอยู่นะครับ
ก็ยังไม่แห้งดีก็ครั้งนี้ก็ปริมาณน้ำจากพายุลูกนี้
ก็จะให้น้ำเยอะน้ำอาจจะขึ้นมาอีกนะครับ
ท่านรองอธิบดีกรมอุตุนิยมวิทยาท่านยังย้ำอีกนะครับ
ว่าย้ำอีกประชาชนต้องเฝ้าระวังและติดตาม
การพยากรอากาศอย่างใกล้ชิดนะครับ
ซึ่งกรมอุตุนิยมวิทยาจะติดตามพายุลูกนี้ไป
จนถึงวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ครับ ค่ะ ช่วงนี้ก็อัปเดตสถานการณ์ก็ต้องติดตามกันตลอดแทบจะ ทุกๆสาม ชั่วโมงอะนะ ดูว่าตอนนี้เนี่ยผลกระทบมันเป็นขนาดไหนแล้ว อ่า ครับ ครับอืม